ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเศร้าที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อวาน
เด็กน้อยสามคนเล่นกันอยู่ในห้องแล้วอยู่มีเสียงปืนดังขึ้น
มีเด็กอายุห้าขวบคนหนึ่งก็เสียชีวิตเพราะว่าถูกปืนลั่นใส่ค่ะ
เสียชีวิตเลยนะคะก็กำลังดูอยู่ว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
แต่ที่แน่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสียใจจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งหมู่สองนะคะ
ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลเด็กหญิงนัทนิชา
อายุห้าปีที่ถูกปืนลูกซองลั่นใส่จนเสียชีวิตนะคะ
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชมญาติพี่น้องเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันเตรียมการนะคะ
แล้วก็มีหน่วยงานบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี

เราไปคุยกับแม่ของน้องนัทนิชาค่ะนางสาวกันนิกา
จากไปเร็วเหลือเกินไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วก็ติดใจว่าทำไมถึงทำปืนลั่นได้
ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นเป็นญาติพี่น้องกันทุกคนก็เสียใจหมดค่ะ
กำลังทำงานอยู่ค่ะแล้วทางญาติก็โทรไป
บอกว่าน้องโดนปืนลั่น
ในความในใจนะคะก็แบบคนเป็นแม่ก็คิดว่า ลูกน่าจะโดนเฉียวอะไรอย่างนี้
เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าโดนปืนอะไร
แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าลูกหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนู
ผบโดนปืนลั่น
ทีนี้พ่อแฟนหนูอะค่ะเขาก็เลยมารับหนู
โรงพยาบาล เรา อืม
น้องก็ไลน์แชทมาบอกว่าน้องไปแล้ว
น้องไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่าที่ดูเอ็กซาเรย์ของหมอ

เสียใจด้วยจริงนะคะสำหรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ

ก็ไปสอบถามมาก็รู้ว่ามีเด็กคนนึงเหมือนกับ

แล้วมันก็เกิดกระสุนลั่นใส่ทำให้น้องเสียชีวิต
อันนี้ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็มีความระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ
ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ก็บอกว่าปืนอันนี้นะคะเป็นของทางอำเภอ
อบให้ผู้นำหมู่บ้านในการรักษาความสงบ
แล้วเขาก็เก็บปืนไว้ในห้องเป็นสิบปีแล้วค่ะ

เสียใจมากที่เหตุการณ์แบบนี้มาเกิดขึ้นกับหลาน
เขาเป็นลุงนะคะเขาเป็นลุงของน้องนัทนิชานะคะ
เนี่ยค่ะก็รู้สึกเสียใจมากจริงค่ะ
เพราะว่ามันเป็นร้านแท้ด้วย

ว่า ทำเพื่อจะเรียกมุดหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้ก็อำเภอกำลัง เอาใบมาให้ผู้ที่ครอบครอง

ไปดูตำรวจเจ้าของคดีกันบ้างนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทชัยยศพฤทธิพงศ์พาณิชย์สารวัตรสอบสวนสพพนมทวนค่ะ
บอกตอนนี้เรียกสอบพยานบุคคลไปแล้วสองปาก
ก็คือคนที่เห็นศพคนแรกกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เด็กที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เก็บคราบเขม่าวดินปืนเอาไว้
สอบปากคำก็จะต้องให้อัยการและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
เป็นผู้สอบสวนนะคะที่สำนักงานอัยการแผนกคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปค่ะ
ทางในอำเภอพนมทวนได้ให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองรวบรวมรายชื่อรายละเอียดของอาวุธปืนลูกซอง
อยู่ในการครอบครองของชุดชรบสิบห้ากระบอกมาตรวจสอบค่ะ
แล้วก็ย้ำเลยขอให้เก็บรักษาปืนอย่างมิดชิดรัดกลุ่มมากขึ้น
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดแบบนี้ซ้ำขึ้นอีกนะคะ
ปืนทุกกระบอกก็ต้องเก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ค่ะ ครับ